วันนี้เรามาเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนคุณผู้ชมครับ
รถบัตรนำนักเรียนจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นไปทัศนศึกษาที่จันทบุรี
เกิดเหตุนะฮะพลิกคว่ำตกเหวลงไปลึกเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ล่าสุดนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรวมแล้วนะครับเสียชีวิตหกคน
แล้วก็บาดเจ็บประมาณกว่าสี่สิบคน
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากระบบเบรกของรถนั้นมีปัญหานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยการประถมพยาบาลผู้บาดเจ็บจากเหตุรถบัส
โดยสารปรับอากาศตกเหวบริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรี
วังน้ำเขียวอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งคนรวมเป็นตอนนี้ทั้งหมดหกคนชื่อ
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ใครเป็นญาติของผู้เสียชีวิตติดต่อได้ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากและศูนย์หายอีกสองคนคาดว่าคงติดอยู่ใต้ซากของรถ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงตามหากันอยู่นะครับ
โดยรถคันดังกล่าวนั้นนำนักเรียนจากโรงเรียนพังทุยพัฒนาศึกษาที่อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น สี่สิบหก คน และครูอีก สี่ คนครับเดินทางไปทัศนศึกษาที่อ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรี
แต่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุรถบัตรเสียหลักนะฮะไปชนแผงกั้นคอนกรีตแล้วก็เสาไฟฟ้าแรงสูง
ตกลงไปในเหวฝั่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลึกเกือบหนึ่งร้อยเมตรเสียหายทั้งคันนะครับ
นายนพดลงามเหลือนายอำเภอนาดีก็คาดกันว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากระบบเบรกนั้นมีปัญหา
แต่ต้องรอพนักงานสอบสวนตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ส่วนคนเจ็บนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนาดีเพื่อรักษาอาการต่อไปแล้วครับ